ก่อนหน้านี้เนี่ย ยุคก่อนเรารายงานข่าวบอกว่ามีคนปาก้อนหิน
รถที่เขาแล่นอยู่บนถนนใช่ไหมคะ
คราวนี้ค่ะมาแปลกพุ่งเหล็กเป็นท่อแป๊บ
ปลาใส่รถที่เขาวิ่งไปวิ่งมา
เหตุการณ์นี้เกิดที่อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนทบุรีนะคะ

มุมนี้ก่อนค่ะมุมนี้เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะ
ผู้หญิงคนนี้แหละค่ะวงกลมสีแดงอ้าวนี่ไงปลาไปแล้วนะคะ
แล้วเดี๋ยวจังหวะที่เหล็กตกเนี่ยเป็นกล้องหน้ารถของรถที่เขาวิ่งมาพอดีเนี่ย
จับภาพได้อยากให้คุณผู้ชมไปดูอีกภาพหนึ่งค่ะ
นี่นะคุณผู้ชมจังหวะที่เขาปลาเมื่อสักครู่ภาพนี้เป็นภาพรับ
คลิปนี้เป็นคลิปที่รับมาค่ะแล้วจังหวะที่เหล็กที่เขาปามาเนี่ยนะคะ
เดี๋ยวมันจะตกลงในวงกลมสี แดง เนี่ยค่ะคุณผู้ชม นี่ ลอยมาเลย
แบบนี้ค่ะ เห็นแล้วก็ละเหี่ยใจ ป้าทำไม
คิดว่าตัวเองเป็นนักกรีธาประเภทลานพุ่งแหลนมั้ง เออเนี่ยค่ะ
เพจเฟซบุ๊คที่ชื่อว่าปากเกร็ดแรงเจอร์นะคะเป็นคน
เป็นคนนำคลิปสองคลิปมาโพสต์ลงในเพจเฟซบุ๊ก
แล้วก็ระบุข้อความแคปชั่นบอกว่าตัวเท่าลูกหมาห้าวจังนะ
มีปัญหากับชีวิตโดดลงสะพานพระรามสี่ไปเลย
คนอื่นไม่เดือดร้อนนี่เล่นเอาเหล็กแป๊บมาโยนใส่รถชาวบ้าน
เขาเจ็บเขาตายไปพ่อน้องรับผิดชอบไหวเหรอ
แล้วจะมานั่งเป็นหมาหงอยออกสื่ออีก
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนพระรามสี่ฝั่งขาออกนะคะ
สักประมาณเกือบเที่ยงคืนของวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปที่สะพานพระรามสี่ขาออก
เป็นจุดเกิดเหตุจุดนี้ค่ะคุณผู้ชมอันนี้ช่วงกลางวันนะ
ไปพบว่าริมสะพานทั้งสองฝั่งเนี่ย
มีประชาชนสามารถเดินขึ้นเดินลง
เพื่อข้ามสะพานแม่น้ำเจ้าพระยาได้แล้วก็มีกล้องวงจรปิดติดไว้แบบ
นี้ทั้งสองฝั่งนะคะ เราไปสอบถามเรื่องของ
คดีความจากพันธ์ตำรวจเอกพงจักรปรีชาการุณพงศ์
ตอนนี้จับวัยรุ่นคนที่ก่อเหตุได้แล้วเป็นผู้หญิง
คือนักข่าวเราคุณพัชรวรินพัชรปภานันทร์
วัยรุ่นที่เป็นคนปาท่อนเหล็กแป๊บเนี่ย
จับได้แล้วยอมรับบอกว่ามีเรื่องกับวัยรุ่นคู่อริใต้สะพาน
พอฝั่งตรงข้ามขี่มอเตอร์ไซค์ข้ามสะพานมาเลยวิ่งไปดักแล้วก็ปาเหล็กใส่
แต่กลับไปโดนรถของคนอื่น
ส่วนผู้เสียหายขอเพียงตอนนี้เนี่ย
คือให้ผู้ก่อเหตุมารับโทษทางกฎหมาย
แล้วก็ชดใช้เรื่องของค่าซ่อมรถ
ที่ประเมินแล้วก็คือตอนนี้สักประมาณ แปดหมื่น นะคะ
เช้าวันนี้เนี่ยตำรวจบอกว่า
เดี๋ยวจะพาวัยรุ่นคนก่อเหตุ
ไปส่งที่สารแขวงจังหวัดนนทบุรี

คุณผู้ชมเห็นแบบนี้แล้วก็อย่าเอาเยี่ยงอย่างนะคะ
ไปมีเรื่องกันตอนเที่ยงคืนเนี่ยนะ